อะก๋วยเตี๋ยวกากหมูที่แสนอร่อยน้ำซุปเจ้มจน

จะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของตลอด กิ น ตลอด กิน

แล้วก็เวลาเปิดอยู่ที่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครับทุกวันครับ
จุดเด่นของที่ร้านนะครับก็จะเป็นกากหมู
ทุกวันครับแล้วก็ใช้เป็นน้ำต้มยำสูตรโบราณ
เคล็ดลับนะครับก็จะมีการหมักของสูตรทางร้านนะครับ
แล้วก็มีการทอดสดใหม่ทุกวันนะครับ

ตรงนี้คือเราทอดเป็นสองรอบนะครับ
ก็คือมีเช้ากับรอบเย็น รอบแรกก็เพื่อให้กรอบ
รอบที่สองคือให้มันแห้งนะครับ

คือจะใช้เป็นในเรื่องของกุ้งแห้งนะครับ
ก็คือมีความเป็นสูตรโบราณนะครับ

อันนี้มันจะชูในเรื่องของความน่ากินด้วย

จะมีกากหมูให้ทุกเมนูเลยนะครับตรงนี้

ก็ปรุงทุกชามเนี่ยคือสดใหม่ตลอด

ทุกอย่างนี่คือสดใหม่ทุกวันเลยครับ

คุณภาพของวัตถุดิบคือจะมีความสดทุกวันอยู่แล้ว
เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีการสั่งทุกวันหมดทุกวันเลย

นอกจากเมนูต้มยำก็จะมีเมนูน้ำใสนะครับ

ก็จะเป็นกะเพรากากหมูครับที่ขายดีเลยนะครับ
กากหมูราคา สามสิบห้า บาทครับ จะแยกถ้วยมาเป็นถ้วยเล็กๆ

ห้วยขวางรัชดาซอย ยี่สิบมิถุนายนแยกเก้าด้วยนะครับ
แล้วก็มีสาขาหนึ่งเป็นสาขาสุขุมวิทนะครับ
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ
ร้านก็เปิดทุกวันนะครับหยุดเฉพาะวันที่หนึ่งกับสิบหกนะครับ
แล้วก็เวลาเปิดอยู่ที่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครับทุกวันครับ

ชอบเหลือเกินอะไรกากอย่างนี้
ไม่ใช่ เคยไปเคี้ยวกากหมูแล้วมันแข็งๆอะ ฟันบินเหรอ
คุณไม่ได้กัดกากหมูหรอกคุณกัดตะเกียบ
เฮ้ยแต่อย่างนี้เห็นแล้วมันเคี้ยวอยากเคี้ยวกากหมูกรอบ
กรอบ ใช่มีโอกาสก็ไปอุดหนุนกันเนาะอยู่แถวนี้เองซอยยี่สิบมิถุนายนนะคะครับ